เดี๋ยวนี้โจรเข้ามาหลากหลายรูปแบบครับ
โจรขับเก๋งสีแดงไปปล้นเงินจากร้านสะดวกซื้อ

มาขโมยอยู่นักมันโมโหนะ
เออเนี่ยแล้วใส่หมวกกันน็อกเข้าไปนะแต่นั่งรถเก่งมานะ
คนร้ายเป็นผู้ชายนี่สวมเสื้อสีแดงสีเหลืองมาสิ
กระน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้าแล้วก็เอามีดเข้าไปจี้พนักงาน
ที่เขาอยู่เคาน์เตอร์เก็บเงินนะฮะก็เนี่ยฮะจี้ตลอดเวลาเลยนะครับ
พนักงานหญิงก็พยายามจะวิ่งคือมีสองคนอีกคนนึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้ว
คนร้ายก็เลยรีบวิ่งออกจากร้านไปแต่จังหวะนั้นเนี่ยนะ
พนักงานคนนี้ที่ถูกจี้อยู่เขาโมโหคือจังหวะนี้เขาเอาเงินก่อนเนอะ
แต่โชคดีที่เขาเอาเงินเก็บเซฟไปส่วนใหญ่เงินที่ได้ไปก็สองพันสามร้อยบาท
เดี๋ยวจะมีจังหวะที่พนักงานเขาหยิบขวดแล้วก็คว่างใส่คนร้ายไป
เหตุเกิดที่ร้านสะดวกซื้อซอยสุขสวรรค์ยี่สิบอ่าแปดสิบสองนะฮะ
ที่วัดคู่สร้างตำบลครองปรากฏ นะฮะแล้วก็อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรประการนางสาวนภาลัยพัชรใหม่สิริอายุสามสิบแปดปี
เป็นพนักงานของร้านก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีครับ
คนร้ายขับเก๋งสีแดงไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียนไปจอดที่หน้าร้าน
แล้วก็ใช้มีดเข้ามาข่มขู่ให้หยิบเงินก็ได้ไปสองพันสามร้อยบาท
แล้วก็ก่อเหตุเพียงห้านาทีแล้วก็หลบหนีไปจากการตรวจสอบคนร้ายเป็นชายสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ
หมวกกระน็อกเต็มใบเสื้อแขนยาวสีเหลืองคุมเอาไว้กางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีขาวคาดดำนะ
พันธุ์ตำรวจเอกทศพลทองใบภูมิกับสพพระสมุทรเจดีก็สั่งชุดสืบสวนติดตามอยู่ตามเส้นทางที่หลบหนีเพราะว่า
ก็มีกล้องวงจรปิดแต่ว่าคนร้ายก็ปิดบังแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ